ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก
ข่าวลักษณะไม่ดีออกมาแต่พี่แท็กซี่ดีก็มีเยอะ

ล่าสุดเกิดกับแกรปน้องมห้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเมา

มห้าเหรอ มห้าซึ่งมันก็ไม่ควรจะเมาอะไรขนาดนี้

ถูกต้องครับแล้วเรียกแกรปเขาบอกว่าเขาถูกแกรปข่มขืน
สุดท้ายตำรวจก็ต้องออกหมายเรียกคนขับแกรปมา
แจ้งข้อเก่าหาแต่ว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานในอภินันประวันไหว้อายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นคนขับแกรปคาร์เดินเข้าไปรายงานตัว
เดินทางไปรายงานตัวตามหมายเรียกที่สพเมืองอุดรธานีนะฮะ
หลังหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีเยาวชนอยู่เลยนะครับ
มห้าเองเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกคนขับแกรปคนนี้ข่มขืนในรถ
เพราะว่าเขาไปใช้บริการกลางดึกของสิบแปดกันยายนต่อ
เนื่องเช้าตรู่ของสิบเก้ากันยายน
ระหว่างที่เขาเมากลับบ้านไม่ได้เพื่อนก็ไม่ยอมไปส่ง
ก็เลยเรียกแกรปไปส่งที่บ้านแต่ถูกคนขับแกรปข่มขืนนะครับ
นายอภินันเดินทางมาพร้อมกับแม่นี่แม่แล้วก็ทนายความส่วนตัว

ซึ่งเขาขับขี่ในวันเกิดเหตุ
ตำรวจไปตรวจพยาหลักฐานในรถมีกระดาษทิชชู่ทิ้งอยู่หลายจุด

แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นเส้นผมของหญิงคนที่ไปแจ้งความว่าถูกข่มขืนหรือไม่
ซึ่งต้องรอตรวจสอบรายละเอียดซะก่อนนะครับ
เล่าคร่าวสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามข่าวนี้นะคะ
คือน้องม๕คนนี้ไปกินเหล้าที่หอพักรุ่นพี่
ทีนี้พอแกรปคามาถึงเสร็จปุ๊บ
คือเมามากจริงเธอไปนั่งที่นั่งข้างคนขับ

แล้วเขาบอกว่ารูปหลังแล้วเกิดอารมณ์

ลากน้องไปที่เบาะหลังแล้วก็ข่มขืน
น้องบอกว่าภาพเนี่ยมันตัดเป็นท่อนบางส่วน
เพราะน้องเมามากจริงไม่มีแรงปัดป่ายอะไรใด

แล้วหลังจากเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยแกรปคาร์ไปส่งน้องที่หอ
มีการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน Grab
ที่มันจะเหมือนกับแชทคุยกับคนขับได้อะค่ะ

เขาขอโทษที่เขาทำไปเขาผิดไปแล้ว
แล้วก็บอกนี่คือน้องที่แบบ อืม เดินสโลสเลกลับมา

ไว้ชีวิตเขาเถอะไว้ชีวิตครอบครัวเขาเถอะ
เห็นใจเขาเถอะเขามีลูกมีเมียต้องเลี้ยง
ถ้าเกิดแบบเป็นเรื่องไปอะไรอย่างนี้เขาต้องตกงานแน่
ฝ่ายแม่ของแกรปคาเองก็พูดทำนองเดียวกันนะ
ว่าลูกเอาทูบเทียนมาไหว้ขอขมาแม่

แม่ก็ขอโทษไปยังฝ่ายผู้เสียหายด้วย
แต่ก็อยากให้เห็นใจด้วยว่าที่ครอบครัวเองก็ไม่ได้มีเงินมาก
ไม่อยากให้เรียกเงินเยอะเพราะว่าไม่มีเงินจะให้
แล้วก็ให้เห็นใจครอบครัวของเขาหน่อยเพราะว่ามีลูกเล็กมีหลานเล็ก
อันนี้ข้อความในแชทในแอปอะนะ
นี่คือข้อความที่ส่งออกมาแต่เขาบอกว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ถูกต้องซึ่งมันขัดแย้งกับข้อความที่ปรากฏ

ด้านของร้อยเวรเจ้าของคดีเขาบอกว่าเขาทำการสอบปากคำ

โดยเขาปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

เพราะว่าต้องการเก็บดีเอนเอของคนขับแกรป
เพื่อไปเปรียบเทียบกับพยานที่เขาเจอ

พรากผู้ยาวเด็กอายุเกินสิบห้าปี

เสียไปจากผู้ปกครองบิดามันดาหรือผู้ดูแล
โดยเด็กนั้นไม่เต็มใจไปด้วย

กระทำชำราวผู้อื่นโดยผู้นั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

ไม่มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ
ซึ่งนายอภินันปฏิเสธทั้งสี่ข้อกล่าวหา

กลับไปก่อนเนื่องจากว่าไม่มีพฤติการหลบหนี
แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าตำรวจมีความประสงค์
สอบประคำต้องมาตามนัดหมายทันที

จะเดินทางออกนอกพื้นที่ต้องขออนุญาตตำรวจซะก่อนนะ
สำหรับประวัตินายอภินันเป็นลูกจ้างชั่วคราวของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งที่อุดร
ปฏิบัติงานมาเก้าปีแล้วรายได้จากอาชีพเสริมในการขับแกรป
เขาทำมาสองปีที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ประวัติดีมากค่ะหลังจากนี้ตำรวจจะมีการเรียกหญิงสาวคนนั้นเนี่ย
มาสอบประคำอีกทีนึงไปดูซิว่ายังคงให้การเหมือนเดิมหรือเปล่า
เกินสองเดือนเพื่อส่งฟ้องต่อสารต่อไป
ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาให้การตรงหรือว่ายังไงแต่ว่า

เดี๋ยวรอดูแล้วกันไอ้เศษทิชชงทิชชู่เศษผมเนี่ย
ตรวจดู แล้ว ถ้าเกิด มันใช่มัน มีสาร มีอะไรยังไงก็ เป็นของฝาก เออ ไม่ ยาก ค่ะ
ร่องรอยการข่มขืนในร่างกายมันตรวจสอบได้อยู่แล้ว
แต่ก็ไม่รู้นะว่าแชทนั้นจะเป็นหลักฐานสำคัญได้ไหม

จริงแล้วคุณหมอหรือว่าตำรวจ
เขาเชื่อเรื่องของผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญนะ